หนึ่งที่สุรินทร์นะคะเมื่อวานเราก็ได้เล่าข่าวไปแล้ว
กรณีที่นางสำรวยถูกพบเป็นศพ

แล้วกางเกงถูกถอดออกเอามาปิดอวัยวะเพศไว้
ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานเรานำเสนอข่าวไป
ว่าตำรวจคุมตัวน้องชายแท้
แล้วน้องชายก็รับสารภาพว่าได้ลงมือฆ่าพี่สาวนะคะ
ทีนี้ไปไล่เรียงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าบรรยากาศที่จะให้คุณผู้ชมดูนี่เป็นบรรยากาศ
ตอนที่เคลื่อนศพของนางสำรวยสุรสรวัยหกสิบปี
ชาวบ้านโคกลาวที่อำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะคะ
ไปประกอบพิธีทางศาสนา วัดแห่งนี้เป็นวัดประจำหมู่บ้าน แล้วเรานำเสนอข่าวนี้มา
เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมเป็นพบเป็นศพอยู่กลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้านพอข่าวมันแพร่กระจายออกไป
ตอนนั้นยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ไงคะ
ชาวบ้านที่สุรินทร์กลัวว่าโอ้โหถ้าเกิดว่าออกไปเลี้ยงวัวในทุ่งนา

เพราะว่าสภาพศพของนางสำรวยเนี่ยนะคะคือใบหน้าเนี่ยถูกทุบตีด้วยของแข็ง
เลือดไหลออกปากออกจมูกแล้วก็มือทั้งสองข้างเนี่ยยกขึ้นข้างศีรษะ
ขาซ้ายพับขึ้นกางเกงเนี่ยถูกถอดออกแล้วก็เอามาปิดอวัยวะเพศไว้
แล้วก็ไปชนะสูตรว่าศพของนางสำรวยเนี่ยถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่า
ทีนี้ต่อมาค่ะตำรวจสภ.ทุ่งมนเนี่ยคุมตัวน้องชายแท้ๆของนางสำรวยเอาไว้ได้
ชื่อว่านายรักษาสุรสรวัยห้าสิบสองปี
เมื่อวานนี้เราอัปเดตนำเสนอข่าวไป
คือเจ้าตัวเนี่ยก็ให้การภาคเศษ
คือเขาบอกแบบว่าเขาบอกบอกว่ายอมรับนะว่าเป็นคนก่อเหตุทำร้ายนางสำรวยจริง
แต่ก็ไม่ได้มีเจตนาว่าจะทำให้เสียชีวิต
ซึ่งที่ลงมือฆ่าพี่เนี่ยเป็นเพราะว่าเมาขาดสติ
ไปขอเงินซื้อเหล้าแล้วก็ไม่ได้
ทีนี้ตัวนายรักษาเนี่ยเล่าให้ฟังนะบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
นางสำรวยพี่สาวกำลังต้อนวัวกลับบ้าน
ก็มาดักรอจะขอเงินไปซื้อเหล้า
แต่ว่าพี่สาวไม่ให้พอพี่สาวไม่ให้ก็เลยทะเลาะกันค่ะ
แล้ว นายรักษาเนี่ยบอกว่าพี่สาวเนี่ยนะ
ใช้ไม้สำหรับต้อนวัวฟาด ตัวนายรักษาครั้งหนึ่ง
นายรักษาโมโหก็เลยง้างมือตบพี่สาวไปอีกครั้ง
ชกที่หน้าไปอีกครั้งหนึ่งจนพี่สาวเสียหลักหงายหลังล้ม
แล้วก็นอนแน่นิ่งก็เสียชีวิตนี่แหละค่ะ
หลังจากนั้นก็มีการถอดกางเกงอำพรางเพื่อที่จะเบี่ยงเบนประเด็น
อันนี้คือสิ่งที่ตัวผู้ต้องหาบอกนะคะ ส่วนนายสมบัติสุรสร
วัยหกสิบหกปีซึ่งเป็นพี่ชายของนางสำรวยก็เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าครอบครัวเรามีพี่น้องทั้งหมดสี่คน
ตัวนายสมบัติเป็นพี่ชายคนโตนางสำรวยเป็นน้องคนที่สาม
แล้วก็นายรักษาเนี่ยเป็นน้องคนสุดท้องค่ะ
นายสมบัติพี่ชายคนโตเนี่ยนะ คิดไม่ถึงเลย
ว่าน้องชายคนเล็กเนี่ยจะกลายเป็นฆาตกร
เพราะว่าพี่สาวอย่างนางสำรวยเนี่ยนะจะเป็นคนคอยหาข้าวหาน้ำอะไร
ให้น้องชายเนี่ยกินประจำเลยเอาฟังเสียงพี่ชายคนโตหน่อยค่ะ
จะฆ่าตายไหมผมจะไม่รู้เหมือนกันเลย
เพราะว่าไปฆ่าทำไม
เหล้าก็ซื้อทุกวันให้มันกินทุกวัน
หุงอาหารด้วยใช่ไหมทำข้าวให้กินอะไรต่างๆ จ้ะ จ้ะ ก็มีแค่นั้น
แต่มันรู้มันตายมันก็ยืนเฉยมันทำมันมันไม่รู้เรื่อง
นี่แหละค่ะพอไปพูดคุยกับพี่ชายคนโตแล้วเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมก็บอกว่าไม่คิดเลยว่าน้องชายคนเล็กจะทำได้ขนาดนี้
ซึ่งความคืบหน้าเรื่องเกี่ยวกับทางคดีเนี่ยนะคะ
พนักงานสอบสวนสพทุ่งมนต์เนี่ยบอกว่ามีการสอบปากคำนายรักษาเบื้องต้นแล้ว
เจ้าตัวก็รับสารภาพว่าทำร้ายพี่สาวจนเสียชีวิตจริง
หลังจากนั้นก็มาพลิกลิ้นกลับคำให้การภายหลังแต่ทีนี้ตำรวจเนี่ยเขา
เขาก็ทำงานแบบตรวจคือตอนแรกก่อนที่จะจับตัวได้เนี่ยนะ
เขาบอกว่าวันที่พบศพเนี่ยตัวนายรักษาเองก็ไม่ได้แสดงอาการเสียใจ
แล้วสุนัขที่เราเคยนำเสนอข่าวสุนัขทั้งสามตัวเนี่ย
ถ้าเกิดว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาใกล้ผู้ตายเนี่ยมันจะเห่า
แต่พอจากการสอบปากคำพยานแวดล้อมไม่มีใครได้ยินเสียงหมาเห่า
ทีนี้ก็เลยพุ่งประเด็นไปที่คนใกล้ตัวแล้วอีกอันนึงเนี่ย
เวลาที่ตำรวจสอบถามนายรักษาเกี่ยวกับการตายของพี่สาว
นายรักษาจะลุกลี้ลุกลนอันนี้คือตอนตอนแรกนะ
ที่จะจับกลุ่มตัวแต่พอท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
ก็รับสารภาพเอามาพลิกลิ้นอีกแต่พอตำรวจไปตรวจร่างกายนายรักษา
ปรากฏว่าหน้าตาก็มีรอยถูกขีดถูกขวนมีรอยช้ำที่หน้าอกด้วย
ตรงนี้ล่ะค่ะเค้นไปเค้นมาก็เลยยอมรับสารภาพ
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหานะคะทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้ววันนี้เตรียมจะฝากขังต่อสารจังหวัดสุรินทร์
ซึ่งถ้าเกิดว่าการชนะสูตรออกมาปรากฏว่าผู้ตายถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาในเรื่องนี้เพิ่มเติมด้วยนะคะ ครับ